มาถึงเหตุระทึกแล้วคุณผู้ชม ที่ลพบุรีอยากให้ดูจริง โอ้โห
ผู้หญิงคนนี้จะลุยน้ำไปซื้อของอาจจะประเมินแล้วว่าไหวนะ
เดินไหวฝ่าไหวไม่ไหวครับ
หญิงคนนี้โดนน้ำซัดจนเซ ล้มลงไปโดนน้ำซัดปลิวปลิวลอยลอยลอยไปนะ
ยังดีนะเธอไปเกาะกิ่งไม้ไว้ได้ แต่ทำยังไงล่ะกู้ภัยต้องเข้าไปช่วยเหลือฮะ ฮะ
จับเชือกไว้จับเชือกไว้ นั่งลงดิ เกาะไว้ก่อนเกาะไว้ก่อนข้างเกาะข้าง เกาะข้างไว้ก่อน เกาะข้างเกาะข้าง เกาะข้างเรือเกาะข้างเรือเกาะข้างเรือ เกาะไว้นะคะ

พี่เขาตกร่องน้ำแต่ยังดีนะไปเกาะกิ่งไม้ไว้ได้

เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาต้องโยนเชือกที่ผูกด้วยเสื้อชูชีพไป

แล้วก็ช่วยกันลากลากนี่ลากขึ้นมาบนเรือ
แล้วก็ดึงตัวขึ้นมาได้อย่างปลอดภัย

ที่หมู่เจ็ดตำบลท่ามะนาวจังหวัดลบบุรี

พี่โสพินพรมทองเป็นชาวบ้านตำบลห้วยขุนราม
เธอเนี่ยเดินลุยน้ำออกมาจากบ้านจะไปซื้อของ
แต่โดนกระแสน้ำซัดจนเธอเซเลยนะ

ลอยไปตามน้ำตามน้ำนี่จังหวะที่ลอยคอจะขึ้นมาบนเรือ
ตอนที่ลอยไปตามน้ำเนี่ยเธอก็คว้ากิ่งไม้ไว้ได้

ตะโกนขอความช่วยเลยนะช่วยด้วยช่วยด้วย

โชคดีที่สองคือแจ้งกู้ภัยมาช่วยได้ทันครับ
โอ้โหรอดชีวิตหวุดหวิดเลย
พูดถึงสถานการณ์น้ำในอำเภอชัยบาดาน
ตอนนี้นะคุณผู้ชมที่ลบบุรีเนี่ยมวลน้ำมหาศาลจากอำเภอศรีเทพ
และอำเภอวิเชียรบุรีในจังหวัดเพชรบูรณ์มันหลากลงมาครับ
ทำให้แม่น้ำป่าศักดิ์เนี่ยเอ่อล้นตลิ่ง
ท่วมหลายหมู่บ้านแล้วก็เขตเศรษฐกิจ
ในเทศบาลตะมนต์ลำนารายด้วยนะฮะ

นะครับอย่างที่นำเรียนนะครับเนี่ยฮะ
ขึ้นมาได้รอดก็ปลอดภัยท่านยิ้ม
แต่ช่วงที่ท่านไปติดอยู่เนี่ยโอ้โหมันเป็นห่วง

แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่าเอาตัวไปเสี่ยงกับภัยพิบัติครับ

ไม่เป็นไร ใกล้ๆหน้าไม่แรงเท่าไหร่หรอก
เดินผ่านขี่รถผ่าน
เราไม่อยากอ่านข่าวแบบนี้ท่านเลย นะฮะ ค่ะ
บอกเลยนะครับยังไงก็ดูแลตัวเองระวังด้วยนะครับ